คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้บ่อยจังเลยค่ะ
เวลาจังหวัดไหนจัดงานประจำปีจัดงานสนุกสนาน

ทำไมจะต้องยกพวกตีกันไม่เข้าใจจริง

นี่ที่กำแพงเพชรนะคะเป็นงานงิ้วประจำปีค่ะ
วัยรุ่นเนี่ยยกพวกตีกันตำรวจอยู่ก็ไม่หยุดนะ

โอ้โหคุณผู้ชมตีกันฝุ่นตลบ
โยนโต๊ะโยนเก้าอี้ไม่รู้ใครเป็นใคร
ฝ่ายละกี่คนดูไม่ออกเลยเพราะมันชุลมุนวุ่นวายไปหมดเนี่ยค่ะ
ตำรวจอยู่ตำรวจไปห้ามยังไม่หยุดเลยนะคะ
นี่คือคลิปที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาสดผ่านเฟซบุ๊กเลยนะคะ
ตีกันในงานงิ้วสารเจ้าปึงเถากงหาดชะอมตำบลป่าพุษาอำเภอ
ขานุวรรลักษบุรีจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
เป็นงานประจำปีจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี
ปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบธันวาคม
คืนที่เกิดเหตุตามคลิปนี้คือคืนสุดท้ายนะคะ
เขามีการแสดงมหากรรมรถแห่ดนตรีสดคนไปเที่ยวงานเยอะ
กำลังจัดการแสดงกำลังสนุกกันอยู่
วัยรุ่นตีกันชุนละมุนอย่างที่เห็นค่ะ
ทั้งโต๊ะทั้งเก้าอี้เหยือกเบียร์ถังน้ำแข็ง
อะไรที่แบบคว้าได้อะมาครบโยนใส่กันหมดเลย
ดุเดือดเลยนะคะคนที่เขาไม่เกี่ยวค่ะ

โอ้โหหลบกันแบบไม่รู้จะหลบอีท่าไหนดีอะ สนุกเลยนะคะ
จริงค่ะตอนเกิดเหตุนะคะคุณผู้ชม
ตำรวจก็อยู่เจ้าหน้าที่ของงานก็พยายามจะคุมสถานการณ์
โอ้โหแต่ก็ไม่ยอมหยุดไม่กลัวตำรวจเลย
นี่เห็นไหมตำรวจวิ่งไล่ตาม

กว่าจะสงบลงได้เกือบครึ่งชั่วโมง
แล้วประเด็นคือมีคนที่เขาไม่รู้เรื่อง
ไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรเลยไปร่วมงาน
โดนลูกหลงบาดเจ็บเป็นสิบรายเลยนะคะ
โดนลูกหลงนะคะค่ะทีมข่าวของเราไปคุยกับคนเจ็บค่ะ
นายไกรทองจันกระจ่างอายุสี่สิบห้าตอนนี้อยู่โรงพยาบาล
เขาบอกว่าผมไม่เกี่ยวเลย
ไม่ได้รู้จักอะไรกับวัยรุ่นเลย

ตอนเกิดเหตุเห็นเด็กรุ่นน้องแถวบ้านถูกคู่อริอีกฝ่ายรุมทำร้าย

ช่วยในลักษณะที่ว่าดึงตัวเด็กคนนั้นออกมาจากพื้นที่
แต่กลายเป็นว่าถูกอีกฝ่ายหนึ่งรุมตี

มารู้สึกตัวอีกทีคือนี่เลยโรงพยาบาล ที่บ้าน ร่วงไปกับพื้นตัวโดนเป็นสิบ ผมก็พี่ก็จะไปดึงน้องออกมาแต่พอดึงปุ๊บมันเหมือนว่าเราไปช่วย พวกเขาก็เตรียมพร้อมมาอยู่แล้ว
คิดว่าจะไปช่วยเราไม่ต้องไปแหวกอะไรงั้นหรอกเราคิดว่าจะไปทำร้ายเขาอะเรารู้อยู่ว่าถ้าน้องอยู่ตรงนั้นถ้าไม่เอาออกมาตายครับครับ ตัวผู้เสียหายตัวคนเจ็บก็บอกว่าตำรวจต้องดำเนินการนะคะ
ต้องนำตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ยกพวกตีกันตามคลิปภาพนี้มาดำเนินคดีนะคะ
เพราะคนเจ็บเองก็มีหลายรายเป็นสิบรายที่เขาบอกเขาไม่รู้เรื่องด้วยเลย